ช่วงนี้มาดูเรื่องปากท้องหน่อยคุณผู้ชมครับตอนนี้อะไรแพงบ้าง
ไปตลาดสดไปซื้อข้าวซื้อของมันแพงเยอะไหมคุณผู้ชมก็บอกมาเนี่ยนะ
หมูก็แพงน้ำมันพืชก็ยังแพงล่าสุดพริกก็แพงอีก
แต่มันก็เป็นวัฒจักรของมันเนอะ กรณีพลิกแพลงนะคะ
มีคุณผู้ชมที่ชมทาง ยูทูบไลฟ์ตอนนี้นะคุณอดีศักดิ์เหรียญทองบอกว่า
พริกหน้าหนาวจะแพงเพราะเพี้ยมันลงจะเป็นโรคใบหงิก
แต่ช่างมันเถอะคนเราไม่ได้กินพริกแทนข้าวมีถูกมีแพงเนอะ
ดูเรื่องของพริกนะฮะคือมีคุณผู้ชมที่อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขาก็ร้องเรียนมาทางไทยรัฐทีวีว่าทำไมพริกมันแพงจัง

เม็ดละบาทนับเม็ดขายกันเลยให้มันแพงเกิดจากอะไร
เราก็ต้องไปตรวจสอบกรณีที่พริกขี้หนูเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ย
มีการร้องเรียนมาบอกว่าเป็นพริกขี้หนูแพง
ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ยังแพงอยู่
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจไปที่ร้านอาหารก่อน

เช่นร้านส้มตำร้านอะไรยงยำต่าง
ของคุณศิวพรเป็นแม่ค้าอยู่ที่อำเภอพิมาย

เขาบอกว่าราคาพริกที่มันแพงขึ้นมันเป็นพริกแดง
ไม่ใช่พริกขี้หนูพริกแดงที่ยาวเนี่ยเม็ดใหญ่เนี่ย
และที่ร้านจะซื้อพริกมาจากตลาดสดในพื้นที่
ราคาพริกแดงเนี่ยดูที่ขนาดถ้าเป็นเม็ดสั้นหน่อย
ขนาด สองถึงสาม เซนก็ขายอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เม็ดราคา สิบ บาทนะครับ
ถ้ายาวขึ้นมาหน่อยสี่ห้าเซนขายแปดเมตรห้าบาท
ถ้ายาวเกินห้าเซนขึ้นไปเนี่ยก็จะขายห้าถึงหกเมตรราคาห้าบาท
นั่นหมายความว่าไอ้ตัวขนาดยาวเนี่ยมันคือเม็ดละบาทนะฮะ
อันนี้เม็ดละบาทแล้วนะครับส่วนพริกเขียวราคายังอยู่ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เม็ดเนี่ย
อันนี้ห้าบาทนะยังไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะครับ
สาเหตุมันเกิดจากอะไร พ่อค้าแม่ค้าเขาอ้างว่า ครับ
ปริมาณพริกแดงที่มันออกสู่ตลาดมันลดลง
พ่อค้าคนกลางที่เขาซื้อมาเขาขายต่อขายต่อเป็นทอดเป็นทอด
ก็ต้องบวกราคาขึ้นไป
บางคนก็ฉวยโอกาสบวกขึ้นแพงหน่อย
ทั้งที่ราคาหน้าสวนเนี่ยเท่าที่ถามเกษตรกรผู้ปลูกพริกเขาบอกว่า
ตอนนี้พริกแดงมาอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะพริกเขียวกิโลกรัมละสามสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะ
ซึ่งมันเกิดในช่วงของการที่เอาขนส่งจากหน้าสวนไปตลาด
เรื่องนี้เนี่ยนะฮะแน่นอนคุณผู้ชมไปถามท่านผู้ว่าโคราชกันหน่อย
โอ้โหตอนนี้เนื้อเต้นเลยฮะ
ต้องสั่งการพาณิชย์จังหวัดตรวจสอบหน่อยสิ
มันเป็นยังไงชาวบ้านบอกพริกมันแพงจริงหรือเปล่า
ก็ให้พาณิชย์จังหวัดไปตรวจถึงตลาดสุรนารีหรือว่าตลาดสุรนคร
คือตอนนี้ด้านการผลิตมันไม่มีความผิดปกติ

แต่มันเป็นความผิดที่ด้านการตลาด

การระบาดของโควิดสิบเก้าตอนนี้มันทำให้การขนส่งมันยากลำบาก
ในการข้ามจังหวัดจากหน้าสวนไปตลาดเนี่ยมันผ่านในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่การระบาด
คือต้องใช้ระยะเวลานานกว่าเดิม
พอใช้ระยะเวลานานกว่าเดิมพริกมันก็อยู่ในรถนาน

ไอ้สิ่งที่มันเน่าเสียมันก็คือต้นทุนอย่างหนึ่ง
นั่นแหละฮะสำคัญที่สุดเลยมันคือต้นทุนแล้วอะไร
แล้วช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเราเจอกับอากาศที่มันหนาวเย็น
พออากาศมันหนาวปุ๊บผลผลิตพริกมันก็ออกมาน้อยพริกมันสุกช้า
พอปริมาณมันลดลงราคามันก็แพงขึ้นเป็นไปตามดีมาซัพพลายต่าง
ทำให้แพงไปถึงกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาท ค่ะ จำได้ใช่ไหม
คนปลูกเขาบอกหน้าสวนเขาขายไปหนึ่งร้อย นะฮะหนึ่งร้อยแต่พอไปถึงตลาด ใช่
มันกลายเป็นสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเพราะมันบวกค่าขนส่งระหว่างทางไป
อันนี้มันทำให้เป็นปัญหาที่เพิ่มขึ้นพอถึงมือพวกเราผู้บริโภคมันก็เลยแพงขึ้น
แต่ปัจจุบันปัญหามันเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะอะไรอากาศมันมันร้อนขึ้นแล้วไง
อากาศมันอุ่นขึ้นแล้วแล้วรัฐบาลเองก็เริ่มมีมาตรการผ่อนปลนผ่อนคลาย
ทำให้เรื่องของการขนส่งมันจะเร็วขึ้นราคาขายส่งในตลาดลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ขายปลีก หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมแนวโน้มเนี่ยมันจะลดลงไปอีก
แต่พาณิชย์จังหวัดนครราชสีมาจะติดตามอย่างใกล้ชิดจนกว่าราคาพริกนั้นจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ คือ
ฟังดูอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของสภาพอากาศแล้วเพราะว่าอากาศเย็นมันผ่านไปแล้วนะคะ
แต่มันเป็นเรื่องของการขนส่งที่มันติดเรื่องของเงื่อนเวลาการ
ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างแบบไม่ต้อง คือเออไม่ตึงมากนัก ไม่ไม่ตึงมากนัก
เพราะฉะนั้นเรื่องของการขนส่งน่าจะสะดวกมากขึ้น

แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะเราไปตรวจสอบที่เว็บไซต์
ตลาดสี่มุมเมืองก็เป็นตลาดใหญ่นะฮะ
พบว่าพริกกะเหลี่ยงขายอยู่ที่กิโลกรัมละ๑๖๐บาท
พริกสวนหอมกิโลกรัมละร้อยหกสิบบาท
พริกจินดาแดงกิโลกรัมละร้อยสี่สิบบาท
พริกอะไรที่นิยมมาทำอาหารคะพี่เบิร์ต
ก็มีพริกขี้หนูสวนนะฮะพริกจินดาแดง
คือพริกเขียวเนี่ยคือจริงมันก็เผ็ด
แต่ว่าหลายคนรู้สึกว่ามันเหม็นเขียวจึงไม่เป็นที่นิยม
ยกเว้นว่าจะเอาไปทำอาหารบางประเภท
เช่นเครื่องแกงเขียวหวานหรืออะไรแบบนี้

จินดาแดงนี่ร้านส้มตำต้องมีนะ
ร้านก็จะเอาไปปั่นให้มันแบบเข้ากับน้ำยงน้ำยำอะไรอย่างนี้

เหลี่ยงนี่ก็จะเผ็ดหอม
แล้วก็พริกสวนหอมเนี่ยก็คือพริกขี้หนูสวนแหละมันจะ
มันจะหอมกว่าพริกขี้หนูสวนทั่วไป
ค่ะต่อเลยนะคะ
พริกขี้หนูสวนมงค์เชียงใหม่กิโลกรัมละร้อยยี่สิบบาท
พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ๑๒๐บาท
พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท
พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละสี่สิบบาทค่ะ
ไปตรวจสอบอันนี้ข้อมูลปัจจุบันนะ

เราว่าสองร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลเนี่ยว่าแพงแล้วนะ

คุณรู้ไหมว่าพริกเนี่ยมันเคยแพงไปถึง
กิโลกรัมละ๑๔๐บาท

ขออภัย สี่ร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ส่วนพริกแดงอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม
เนื่องจากครั้งนั้นมาจากปัญหาภัยแรง
ก็เลยทำให้ร้านค้าต้องซื้อพริกนำเข้าจากเมียนมากัมพูชา
ที่ราคาถูกกว่าพริกของไทย

มันก็มันจะมีปัญหาในแต่ละช่วงมันแตกต่างกัน
อย่างเช่นเรื่องของโรคระบาดในพืช
เช่นเรื่องของสภาพอากาศการขนส่ง
มันก็เป็นวัฒจักรซึ่งมันไม่ได้แพงตลอดทั้งปีหรอก

อย่างคุณผู้ชมเขาพิมพ์มาถ้ามันแพงก็ใส่น้อยลงหน่อยสิ
เดี๋ยวมันก็ถูกลงอะไรแบบนี้ มันก็มีขึ้นมีลงนะคะ
ทีนี้จากราคากลางที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ
ทีมข่าวก็ไปสำรวจเอาล่ะตลาดสดหน่อยสิตลาดสดห้วยขวางกรุงเทพ
พ่อค้าแม่ค้านำพริกสดมาขายเหมือนกันนี่ค่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่า
ราคาพริกเกือบทุกชนิดนะมีราคาสูงขึ้นมาก
โดยพริกที่มีราคาสูงอย่างเห็นได้ชัดคือพริกขี้หนูสวนกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
พริกแดงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทโอ้โหนะคะ คุณผู้ชมก็พิมพ์มานะ
คุณผู้ชมฟ้องมาเพียบเลยรัฐบาลจ๋ากระทรวงพาณิชย์
อยากรู้ความรู้สึกอยากรู้ความจริงดูไทยรัฐทีวีไปอ่านในเพจนี่
ไม่จริงหรอกอยู่ลบบุรีพริกแดงมารับก็คือหมายถึงมารับซื้อที่สวนนะ
โลละสี่สิบบาทเองพ่อค้าเอากำไรเยอะเกินครับ
นี่คุณผู้ชมส่งมานะฮะคืออีกหลายอันเลยแล้วก็อีกอันหนึ่ง
ผมซื้อน้ำมันพืชคือผมซื้อเอาไว้พอหลายขวดตอนนั้นยังสี่สิบกว่าบาท
คุณผู้ชมยืนยันมาหลายข้อความแล้วบอกว่าตอนนี้น้ำมันพืชขวดละห้าสิบบาทแล้ว
มันแพงอะ เดี๋ยวต้องไปดูหน่อย
ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะพาณิชย์จังหวัดครับตรวจสอบหน่อย
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ
หน้าที่ที่การต้องไปตรวจสอบเป็นหน้าที่ของท่าน
ตรวจสอบให้ประชาชนหน่อยว่าที่มันแพงขึ้นมาเนี่ยมันจริงไม่จริง
หรืออย่าไปอ้างบางทีมันเป็นการอ้าง
ต้นทุนสูงขึ้นมันจริงหรือเปล่าตรวจสอบกันหน่อย
เอาข้อเท็จจริงมาพูดกันนะฮะมากางกันบนโต๊ะ
แล้วก็คุณจุลินลักษณะวิสิตรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย
ทำงานเร็วจะได้ออกสื่อเร็ว ใช่ใช่
ตอนนี้เนี่ยช่วงนี้ควรจะออกมาชี้แจงเนอะ